สำหรับรถกู้ภัยสัญญาณที่เขาจะเป็นการบอกว่าเขารีบ
ก็คือการเปิดไฟแล้วก็มีเสียงไซเรนต่างนะคะ
ซึ่งแม้ว่าจะรีบขนาดไหนก็จะต้องไปตามเส้นทาง

ถ้าเขาให้วิ่งไปทางนี้ก็ต้องไปทางนี้
มันมีการย้อนสอนแต่ว่าทุกคนบนถนนก็พยายามที่จะช่วย
ก็คือหลบให้รถไปได้นะคะ
แต่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บางบัวทองที่นนทบุรี
ก็คือรถกู้ภัยย้อนสอนแล้วไปจอดขวางทางเข้าออก
หน้าปากซอยแห่งหนึ่งโดยที่ไม่ได้มีการแสดงสัญญาณว่า

ครับชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า

แล้วทำไมอยู่ย้อนสอนมาแล้วอยู่มาปิดซอยแบบนี้
ปิดหน้าปากซอยด้วยแล้วก็มีคนโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดเอาไว้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดเสียงไซเรนอะไรต่างแล้วมาจอดแบบนี้ค่ะ
จอดขวางทางเข้าออกคืออาจจะไม่ได้ขวางเต็มซอยแต่ทำให้รถคันอื่นเข้าออกซอยลำบาก
ต้องถอยเข้าถอยออกแบบนี้โดยที่ตัวเองไม่ได้ถอยให้ก็นั่งอยู่บนรถแบบนี้
ก็ยิ่งลำบากกันไปใหญ่นะยังไงฮะเรื่องนี้
คนที่ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่านัทธิยาบุญประเสริฐโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการขับรถของพนักงานขับรถกู้ชีพของโรงพยาบาลบางบัวทอง
ที่ขับย้อนสอนโดยไม่มีเหตุฉุกเฉินแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดเสียงไซเรนด้วย
ข้อความบอกว่ากลางดึก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ขณะที่ขับรถกลับบ้านพร้อมกับลูกชาย ห้า ขวบ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เสียความรู้สึกที่ดีต่อรถพยาบาล เขาเห็นเป็นผู้หญิงมากับเด็ก
คนขับรถพยาบาลก็เลยพูดจาตะโกนใส่ตลอดบอกเล่าให้ฟังแบบนี้
ลูกชายตกใจมากก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้เพื่อให้ปรับปรุงพฤติกรรมการขับรถ
ไม่ใช่ว่าขับรถพยาบาลแล้วจะคมคู่คนอื่นได้ไม่อยากให้ใครมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
อยากให้ต้นสังกัดลงมาตรวจสอบและอบรมเจ้าหน้าที่ขับรถพยาบาล
ปกติขับรถเส้นทางนี้จะระวังมากอยู่แล้วเพราะมีรถแอบย้อนสอนมา
ถ้าวันไหนหลบได้ก็จะหลบให้แต่วันนี้ไม่สามารถหลบให้ได้จริง
และเราก็พ้นทางออกไปแล้วด้วยนะคะซึ่งจากคลิปที่เห็นนะคะด้านข้าง
ก็จะเห็นชื่อโรงพยาบาลเหมือนกันถ้าสังเกตดีนะคะ
ฟังเสียงคนที่เจอเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เราขับมาจนถึงตรงจุดเกิดเหตุอะค่ะโดยปกติเราก็จะเตือน เปิดไฟสูงอะค่ะ
เพื่อเตือนรถที่จะเลี้ยวเข้ามาที่สวนสวนทางอะค่ะ เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่พอวันที่เกิดเหตุเนี่ยรถพยาบาลก็เห็นว่าเราเปิดไฟเตือน
ก็ยังวิ่งพุ่งเข้ามาค่ะแล้วก็จอดไม่ให้เราไปไหน

เราก็เปิดกระจกบอกเลยค่ะบอกว่าพี่ทำไมไม่รอให้หนูออกไปก่อน
ให้หนูออกไปก่อนแล้วพี่ค่อยเข้ามาเข้ามาไม่ได้เหรอ
เพราะว่าถนนตรงนี้มันเป็นถนนวันเวย์
แล้วก็พี่เขาไม่มีเหตุฉุกเฉินด้วยค่ะ
ไม่มีเคสอะไรอยู่บนรถแล้วก็เลยบอกว่าขอให้ออกก่อนได้ไหมอะค่ะ
เขาก็ตะโกนมาถามอะค่ะว่าเขาตะโกนมาบอกว่า เอ่อไม่รู้หรือไงไปอยู่ไหนมา

รถสวนทางได้ตอนมืดๆอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็บอกว่าเราเราก็พอทราบเพราะเราเป็นคนแถวนี้
แต่เนี่ยคือเหมือนกับว่าเราอะมาถึงจะถึงทางออกแล้วอะค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ในซอยเทศบาลหกหมู่ที่สามตำบลสโนลอย
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
อยู่ข้างที่ทำการฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองบางบัวทอง
พบว่าจุดนี้นะคะนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นการเดินรถแบบวันเวย์ทั้งสองเลนเลย
แต่เนื่องจากมีประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
เอารถมาจอดสองข้างทางทำให้ทางมันบีบลงมา
เหลือหนึ่งเลนเท่านั้นเองนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อสอบถามไปที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
ซึ่งเป็นชื่อที่ปรากฏอยู่ข้างรถพยาบาลนะคะ
ทราบว่านายแพทย์พระพุทธลีลาพฤษเป็นผอ ติดภารกิจอยู่นะคะ
ไม่สามารถตอบคำถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้สื่อข่าวได้ค่ะ